ในวันนี้นะคะประชาชนจิตอาสารวมถึงไทยรัฐทีวีเอง

โดยการนำพัดที่จัดทำขึ้นพิเศษแล้วก็ขนม
แจกให้กับประชาชนที่เดินทางมาถวายสักการะพระบรมศพพระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ
ทีมผู้ประกาศและพนักงานไทยรัฐทีวีรวมถึงประชาชนจิตอาสา
ได้นำพัดที่จัดทำขึ้นเป็นพิเศษ
แจกให้กับประชาชนที่เดินทางมาถวายสักการะพระบรมศพของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ณพระที่นั่งดุสิตมหาปราศาสตร์ในพระบรมมหาราชวัง
และบริเวณโดยรอบท้องสนามหลวง
เพื่อถวายพระราชกุศลและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ
โดยนางสาววรรณฑรสมกิจรุ่งโรจน์หนึ่งในผู้ประกาศของไทยรัฐทีวีบอกว่า
ไทยรัฐทีวีขอเป็นส่วนหนึ่งในการทำความดีถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้า
พวกเราจึงร่วมใจร่วมแรงกันนำพัดที่สั่งทำขึ้นมาเป็นพิเศษ
ให้กับประชาชนเพื่อที่จะพัดช่วยคลายร้อนและยังสามารถเก็บไว้เป็นที่ระลึกได้ด้วยค่ะ
ขณะที่ประชาชนจิตอาสาที่ร่วมแจกพัดก็บอกว่าการนำพัดมาแจกเป็นเพียงแค่เศษเสี้ยว
ไม่สามารถเปรียบได้กับที่ในหลวงราชการที่เก้าทรงทำเพื่อประชาชน
พร้อมกับเชิญชวนประชาชนให้ร่วมกันทำความดีตามรอยในหลวงรัชกาลที่เก้า ค่ะวันนี้นะคะก็เป็นตัวแทนของช่องไทยรัฐทีวีนะคะมาร่วมกันแจกพัดแล้วก็ขนมให้กับ ประชาชนที่มาต่อคิวนะคะเพื่อที่จะเข้าไป พระบรมศพของในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะก็มาร่วมด้วยช่วยกันค่ะหลายๆคนมาต่อคิวรอตั้ง
คิวยาวมากค่ะ รอบสนามหลวงนี่น่าจะสองรอบได้แล้ว ก็มาช่วยกันค่ะ มีหลาย ๆ คนที่ก็ตั้งใจมาก็มาช่วยกัน แล้วก็เห็นทุกคนยิ้มแย้มมีความสุขที่ คนไทยช่วยเหลือกันค่ะ
ด้านประชาชนที่เดินทางมารอถวายสักการะพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่ เก้า ก็บอกว่า
ตั้งใจมาถวายสักการะพระบรมศพเพราะว่าที่ผ่านมาก็ดูแต่ในโทรทัศน์เท่านั้น
แล้วก็ขอขอบคุณไทยรัฐทีวีด้วยนะคะที่นำพัดมาแจกให้เพื่อจะได้เก็บเอาไว้เป็นของที่ระลึกถึงในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
อย่างที่บอกไปนะคะว่าไม่ได้มีแจกแค่พัดอย่างเดียว
ทีมผู้ประกาศแล้วก็พนักงานไทยรัฐทีวียังนำขนมไปแจกให้กับประชาชนที่มาเข้าแถวรอถวายสักการะพระบรมศพ
ในหลวงรัชกาลที่ เก้า บริเวณโดยรอบพระบรมมหาราชวัง แล้วก็ท้องสนามหลวงด้วยค่ะ